พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแนะนำให้คนไทยไปดูซีรีส์เกาหลีนะคะ
พระเอกเนี่ยสวมบทบาทเป็นทหารหนุ่มหล่อ
แต่นอกเหนือจากการรักชาติแล้วเขารักพระเอกกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ
คุณอรัชพรเชื่อท่านนายกนะคะท่านนายกค่ะ
และตอนนี้เป็นเอามากและเป็นหนักมากลงพระเอกหนักมาก
แต่มีข่าวดีคุณรัชพร

คือกำลังดูจอข้างๆนี่มันเป็นซีรีส์อยู่
เป็นหนักมากจริงเขาจะมาเมืองไทย

แล้วอยากจะให้มาถ่ายทำซีรีส์ในเมืองไทยด้วย
เพราะว่าคนไทยเป็นหนักมากเหมือนคุณอรัชพรนี่เยอะเลย
สาวทั้งประเทศที่แบบว่าคุณกัปตันอะไรอย่างเงี้ยแบบ ตอนนี้
เขามีเขามีคำพูดว่าเป็นภรรยามโน

คือคือดิฉันยังไม่ถึงขั้นเป็นภรรยามโนแต่ว่า

แล้วเขาบอกว่าขนาดแบบนางเอกเนี่ยเป็นหมอยังรอกัปตันได้

ตอนนี้แบบคนที่เป็นแฟนของหญิงไทยทั่วประเทศ

คือหน้าตาเขาคือหน้าตาเราไม่พูดถึง

แต่ว่าด้วยคาแรคเตอร์ด้วยบท
ด้วยความเป็นตัวตนของตัวละครตัวนี้ในเรื่อง

ก็ดูดูดูดูพี่นั่งมองสิดู นั่งมองแบบเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มา เดี๋ยวอะ ที่ที่ที่มองหน้ารัชพรแบบนี้ได้เพราะพี่ยังไม่ได้ดูถ้า
นั่งมองแบบนี้
ขรึมขรึมคือโอ๊ยไม่พูดแล้วได้ เป็นทศเป็นทหารคนสนิทของคุณเขมสอน เหมือนทหารคนใกล้ชิด ดิฉันอยากจะไปดู
มาดูเนื้อข่าวคุณผู้ชม ค่ะ สำนักข่าว Korea Herald นะคะ
ให้เข้าพบพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีของไทยเพราะว่าท่านนายกชื่นชมมาก
แล้วก็เชิญชวนให้คนไทยดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ซึ่งเริ่มฉายเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูง
ทั้งในจีน ทั้งในเกาหลีใต้ แล้วก็ในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย
ผู้ว่าการททบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าการเชิญทรงจุงกิในครั้งนี้
น่าจะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปเกาหลีใต้มากยิ่งขึ้น
จากตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยลดลงมาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น คนในปีที่แล้ว
เมื่อเทียบกับจำนวน สี่แสน คนในปีก่อนหน้า
ก็เป็นผลมาจากความกังวลในเรื่องของไวรัสเมอร์สด้วยนะคะ
แล้วก็คนไทยอาจจะไปญี่ปุ่นกันมากขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ต้องทำวีซ่านะคะ

น้องเฟื่องคะและคุณผู้ชมคนไทยคะ

พยายามพาเมืองไทยให้ได้ตามคำร้องขอของททท.

หัวหน้าทีมหน่วยกองรบพิเศษกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติก็รับบทโดยซงจุงกิเนี่ยแหละค่ะ

แต่สะท้อนให้เห็นเรื่องของความรักชาติด้วย
แล้วก็คุณอรัชพรดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเขาเขียนบทได้ดีมาก
ทำให้คนที่ดูรักชาติจริงแล้วก็กลับมาย้อนถามตัวเองว่า
แล้วความรักชาติของเราในอุดมคติของเราคืออะไร
ใช่เรื่องนี้สำคัญมากตรงที่ว่าโอเคเรื่องของพระเอกนางเอกสวยหล่อ
อันนี้เราเข้าใจได้แต่ว่าถ้าดูในแง่ของบทจริงนะ
ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของบทพูดในเรื่องของตัวเนื้อเรื่องเนี่ย
เขาเขียนมาดีจริงแล้วก็คือมันมีการตั้งคำถามหลายอย่าง
มีการให้แง่คิดมีการมีคำพูดมีวลีบางวลีที่ทำให้เราฟัง
เราดูแล้วเรากลับมาคิดตามว่าเออมันจริงหรือเปล่า
คุณรัชพรสารภาพมาดูไปกี่ตอนแล้วคะตอนนี้
จบแล้วแน่ๆเลยดูหน้า อดหลับอดนอน มาใช่ไหมคะเมื่อ คืน นี้ เต็มที่แล้วใช่ไหมคะโอเค ก็ เขา มีเขา มีเท่าไหร่ เขามีเท่าไหร่เดี๋ยวฉันก็ดูเท่านั้น คือแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ โฟกัสที่ตัวตัวเรื่องด้วยจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคำถามแต่ละคำถามเนี่ยมันมีคำ อืม
ถามหนึ่งที่ฉันชอบมากถามว่าชาตินิยมคืออะไร อยากให้ไปดูกันดิฉัน
จะไม่บอกไปหาคำตอบกันเอาเองแล้วก็หาคำตอบในใจตัว
ด้วยว่าคำว่าชาตินิยมเนี่ยความหมายมันเชิงลบหรือเชิงบวก
ไม่ใช่คอเกาหลีเลยไม่ดูซีรีส์เลย

ก็มีพระเอกก็คือทรงจุงกินี่แหละ

เป็นหัวหน้าทีมรบพิเศษที่คุณเขมสอนเพิ่งบอกไป
ส่วนนางเอกคนสวยของเราก็คือซองเฮเคียวนะคะ
รับบทเป็นแพทย์หญิงเป็นคุณหมอคังโมยอนค่ะ
ซงจุงกิเนี่ยพูดถึงโฟกัสที่พระเอกแล้วกันนะ
ซงจุงกิเป็นนัก แสดงเป็นนายแบบแล้วก็เป็น พิธีกรนะคะ 군인입니다. 휴가 중인 군인인데이렇게
วันเกิดของเขาจดดี สิบเก้า กันยายน
จดไปดูดวงว่าสมพงษ์กับเราไหมหรือว่ายังไง

กิอายุ สามสิบ นะ แต่ว่า สิบเก้า กันยาที่จะถึงนี้จะอายุ

เขาโด่งดังจากการแสดงซีรีส์ย้อนยุคนะคะ

แล้วก็การเป็นพิธีกรรายการวาริตี้
มีผลงานแสดงทั้งหนังทั้งซีรีส์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว
ส่วนผลงานโฆษณานี่ ยี่สิบสาม ชิ้นด้วยกัน
ที่สำคัญนะคะไม่ได้มีแค่หน้าตาดีอย่างเดียว
เขามีรางวัลมาการันตีเรื่องของการแสดงเรื่องของแอคติ้งของเขาด้วย ค่ะ
หรือว่าบัณฑิตหน้าใสหัวใจวาวุ่นนี่แหละ ค่ะ
ทีนี้อย่างที่ท่านนายกบอกไปว่าหลายคนอาจจะหาข้อมูลมาแล้วเหมือนกัน
ซงจุงกิเนี่ยก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ เพิ่งจะรับราชการทหารเสร็จมาหมาดๆเลย ค่ะ อา
แล้วก็มารับบทเป็นทหารเลยนะคะ
โดยเข้ารับการเกณฑ์ทหารประจำการที่กรมทหารกองหนุนเมืองชุนชอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ซึ่งก่อนที่เขาจะเข้าเกณฑ์ทหารเขาเคยมาเมืองไทยแล้วนะ ยี่สิบแปด เมษายนไม่รู้ตอนนั้นหลายคนรู้จักเขาหรือยัง
รู้จักเขามากเท่านี้หรือยังนะคะ
รวมถึงอีกหลายประเทศในเอเชียด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ประกาศว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นไทยด้วยหรือเปล่า
นายกเนี่ยออกมาเชียร์เลยออกมาเชียร์ชัดเจนเลยว่าอยากให้คนไทยได้ดูกัน
เรื่องราวเป็นความรักโรแมนติกของทหารหนุ่มที่เป็นผู้บังคับบัญชาของหน่วยกองบัญชาการสงครามพิเศษ
ไปพบรักกับคุณหมอแพทย์สาวอาสาสมัครระหว่างประจำการอยู่ในดินแดนไกลบ้านแล้วก็อันตรายด้วย

ซีรีส์เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ที่เกาหลีเนี่ยเขาออกทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มตรง
ซีรีส์มีทั้งหมด สิบหก ตอนค่ะ
จะออกอากาศวันสุดท้ายก็คือ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แหมดับร้อนได้เลยนะจ๊ะ

เพราะว่าถ้าใครที่ดูติดตามทางอินเตอร์เน็ตดูทางอินเตอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ ก็ วันนี้น่าจะเป็นตอนที่ สิบ ค่ะคุณผู้ชมคะ
วันนี้น่าจะวันที่สิบนะคะ ซึ่ง
แต่เวลาน่าจะมาออนในเน็ตวันนี้
ใช่เพราะว่าต้องมีการแปลทรงแปรทรัพย์ของเขาทำกันนะเนาะ
ส่วนกระแสความนิยมของซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าดังข้ามประเทศจริงนะคะ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแพ้ไม่ได้ค่ะ
ทุ่มทุนซื้อลิขสิทธิ์แล้วแล้วก็จะเอามาฉายในประเทศญี่ปุ่น
ราคาตอนละ หนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือสามล้านห้าแสนบาท
ตอนก็ หกสิบ ล้านบาทเบาๆนะคะ

อืมนี่ไงคุณอรัชพร คะ เพราะอะไรคะ 멋있죠. โอ้ยน่ารัก คือ คือที่ฉันชอบเพราะว่า หน้าเขาดูแบบหน้าเขาดูน่ารักนะ 제일 휴가 중인
หน้าเขาดูเป็นผู้ชายแบบน่ารักใสแต่ว่าด้วยคาแรคเตอร์ความเนี่ย
พูดน้อยต่อยหนัก เข้ม เข้ม ความ เชี่ยวชาญความเก่งความความเออดูอวยเนาะ

คือเขาดูเก่งแล้วมันดูแข็งขันมันดูแข็งแรงด้วยความที่เป็นลุคของทหาร

อ่านะคะ คุณอรัชพรอาจจะต้องไป

พอแล้ว พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
กระแสมาว่าโอ๊ยทททจะเอาเข้ามาปุ๊บมีข่าวว่า
จะมาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยหรือเปล่า

กระแสเทรนด์ทวิตเตอร์ท่วมท้นมากๆ
สาวๆกรี๊ดกราดเมื่อไหร่นับวันคอยจะมาจริงหรือเปล่า
ทำลายแตกค่ะบอกเลยนะคะ

ก็ทำให้สาวเนี่ยเรียกได้ว่ากรี๊ดการ์ดกัน
ไปดูที่กระแสตอบรับจากผู้ชมที่ล้นหลามกันก่อนเลยนะคะ
การออกอากาศตอนที่ เก้า เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
กวาดเรตติ้งไปถึง สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เรตติ้งเนี่ยเพิ่มขึ้นจากตอนที่แล้วกว่า หนึ่งจุดหก
ถือว่าเป็นการสร้างสถิติที่สูงทะลุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สี่ ปี
ของซีรีส์นี้ที่เป็นช่องออกอากาศของเขา
ที่ออกอากาศมาในปี สองพันสิบสอง ค่ะ
ท่วมท้นถล่มทลายดูสิเขาก็แคปกันมาโอ้โห

หยุดหยุดหยุด เขาเขียนไว้แบบนี้เห็นไหม

เรารีลันภาพตอนฟิตเน็ตบ่อยเนาะนะคะ
กระแสในโลกโซเชียลก็ร้อนแรงนะคะ

วันพุธที่ผ่านมาก็มีคนติดแฮชแท็กนี้
ขณะที่ออกอากาศนะคะแฮชแท็ก

คิดดูสิคุณ คือทวิตกันรัวๆไม่หยุดอะ
ทั้งแคปภาพทั้งบรรยายสรรพคุณต่าง
ว่าพระเอกหล่ออย่างไรฉันเป็นนางเอกอย่างไรคุณดูเขายิ้มดิ
คุณดูเขายิ้ม นี่ไงคุณคุณนะคะ

คืออันนี้เป็นเพจที่มีคนแชร์เยอะมากนะคะ

เป็นแบบเพจที่คนกดไลค์นะคะสำหรับโพสต์นี้
เขาบอกว่ามาร่วมกาปฏิทินนับวันรอไปกับเรา
พี่มิ้วเราอาจจะต้องดูตามนี้เพราะเขาบอกว่า
ขอดูหน่อย สวัสดี เราเป็นติ่งซีรีส์ ตอนนี้เรากำลังดู
ซีรีส์ที่แฟนเราแสดง คนนี้ไง

แกก็ดูใช่ไหม ที่เราจะบอกวันนี้ก็คือ ใช่
ก่อนที่จะเริ่มดู ควรรอให้มันมีหลาย ๆ ตอนก่อน เออ เออ

อ้าวตึง เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี ค่ะ
แต่คำเตือนของเขานะคะก็คือประมาณว่าไม่ฉะนั้นคุณจะต้อง

เพราะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ นี่คือเหตุการณ์จำลอง

ทำเสียงทีคะคุณอรัชพร ส่วนตัว โอปราฟินมาก อะไรร้อนเลย
โอปราห์วินฟรีหรือเปล่าเมื่อ กี้ อ๋อไม่ใช่ นะ ฟริ เออ ไม่ใช่ โอปรา เฉยๆนะคะ แล้วก็ ฟริน
ไม่ไหวเหมือนคุณรัชพรคุณเป็นมาหมดแล้วใช่ไหม
ดิฉันเป็นมาหมดแล้วล่ะ Episode เก้า

ความทรมานได้เริ่มขึ้นแล้ว

นี่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการแบบว่า จริง
เต็มที่ต้องคอยตรวจสอบว่า
การ ใจเราพร้อมหรือเปล่า การรอลุ้นดูซีรีส์ที่แบบว่า
ดูไปแล้วของเขาก็ออนไปพร้อมๆกันมันทรมานจิตใจ
ดิฉันนับวันรอจริงค่ะแบบว่า
สมมุติว่าถ้ามาวันพุธใช่ไหม วันนี้วันพฤหัสฉันก็แบบ ค่ะ

มิ้วเราเริ่มดูตอนที่แบบสงกรานพอดีไหมคะ

ดูตอนนี้ก็ได้ดูวันละตอนไงดู
เริ่มเงียบเริ่มเงียบเริ่มปล่อยให้สองสาวเพ้อไป
ดูวันละตอนดูวันละตอนจริง
พี่มิ้วพี่มิ้วต้องเชื่อมิ้น
ไปดูแล้วจะติดกว่ามิ้นพูดเลยจริง